แกด่าฉันเหรออีพจนี

นี่เหรอพวกที่เรียกตัวเองว่าผู้ดี

รับรองว่าด่าสามชั่วโมงไม่ให้ซ้ำกันก็ยังได้

ใครจะเลวจะดีก็พอจะรู้กันอยู่
พี่หญิงใหญ่ครับ ผมจะไปรับพจมานกลับมา
เธอต้องอยู่ที่นี่ อยู่บ้านนี้
เพราะเธอคือภรรยาผม เธอไม่ใช่พจมานพินิจนัน
แต่เธอคือพจมานสว่างวง
สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาขอให้น้องๆออกมาไวๆเถอะ
สาธุสาธุสาธุนี่ทั้งสามท่านวันนี้มาแก้บนหน่อย
แก้บนใช่ไหม เอาหนังพจมาน
หนังกลางแปลงแบบ มาฉายเลย
ครับนี่เรื่องราวของเจ้าแม่นางนอน
ผ่านถ่ายทอดเป็นหนังพจมานเรื่องนี้

เออมาแก้บนกันหน่อยนะครับ

เพราะว่าหลายพื้นที่หลายคนเขามีการแก้บนที่แตกต่างกันนะ
เขาก็บนไว้ให้ สิบสาม ชีวิตรอดปลอดภัย
ใช่ บางคนก็ขอให้บราซิลชนะ

เอาน้องออกมานี่แหละถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ
เรื่องดำน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่

การดำน้ำได้นานเนี่ยนะครับ

ถ้าเกิดไม่อยากดำน้ำเราต้องฝึกปอด

หลังจากนั้นเราต้อง

เราก็จะร้องได้ถูกต้อง
อันนั้นคนละดำน้ำอันนั้นคือดำน้ำร้องเพลงร้องมั่วจำเนื้อไม่ได้ แต่น้องๆ คิดว่าน้องก็จะไปแข่งร้องเพลงต่อ

อาจจะต้องเพิ่มความ

เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ
ไปถึงทุกหน่วยงานที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่

ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝน
เริ่มค่อยเข้ามามีบทบาทจะสังเกตว่าแนวร่องฝนด้านบน

ตอนนี้มาอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีน
แล้วก็แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวแล้ว
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
ก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลเต็มที่เนี่ยนะครับ

แต่ว่าตั้งแต่วันเสาร์ก็จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นจากวันนี้นะครับ

ซึ่งก็ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่เป็นอันตรายเลยทีเดียวนะครับ

ที่มีเรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะไปก็ตรวจสอบสถานการณ์คลื่นด้วย
นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้นะครับ
จะพบว่ามีการก่อตัวเป็นแนวฝนชัดเจนเลยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

ค่อยเข้ามาบรรจบกันในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา

สังเกตว่าจะไปกระจุกกันอยู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ภาคอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ภาคใต้เนี่ยนะครับจุดที่ฝนตกหนักจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือ
หลักอาจจะเป็นแค่ฝนที่ผ่านเข้ามา
แล้วก็มารวมตัวกันกับฝนกลุ่มใหญ่ในบริเวณตอนกลางสักส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นจะไม่ตกหนักตกนานเหมือนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้ภูเขานะครับ

โอกาสที่จะเจอฝนตกหนักแล้วก็ตกนานเยอะกว่าพื้นที่อื่น
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์คลื่นนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีม่วงเนี่ยนะครับ

ถ้าหากจางหน่อยก็ลดหลั่นลงมาสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
คือสองเมตรจะสังเกตว่าคลื่นที่มีความสูงความแรงเนี่ยนะครับ
เข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเลยนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่อยมาประชิดในบริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่างมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับสถานการณ์สภาพอากาศวันนี้ที่จังหวัดเชียงรายเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้สภาพอากาศที่เชียงรายก็ยังทรงเหมือนวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ความชื้นค่อนข้างสูง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้ก่อนที่ฝนจะมีการตกมาในช่วงบ่าย
จากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับพบว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
ดังนั้นแดดที่ส่องเข้ามาก็ค่อนข้างแรงละทีเดียว
ทัศนวิสัยในการมองเห็น สิบสอง กิโลเมตรนะครับ
ในขณะที่จากการตรวจสอบก็พบว่าทั้งสถานการณ์ฝนทั้งเรื่องของอุณหภูมิวันนี้
มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมินั้นยังคงมีความแตกต่างกันระหว่างวันนะครับยี่สิบต้นคือต่ำสุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
นี่คือสิ่งที่จะต้องรับมือกันในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ส่วนใครที่จะไปทะเลครับตอนนี้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง
ก็คือบริเวณอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับใครที่จะไปก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เรือที่จะออกเดินเรือได้ในขณะนี้คือเรือที่มีความยาวของเรือมากกว่าหกเมตรขึ้นไป
จึงสามารถฝ่าคลื่นที่มีความสูงสามเมตรได้อย่างปลอดภัย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามจะออกเรือในระยะนี้คงจะต้องติดตามเรื่องของการพยากรณากาศ
แล้วก็ประกาศเตือนต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วย
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่างเลย
วันนี้วันศุกร์เนี่ยปกติจากการทำค่าสถิติมา
ศุกร์จะเป็นวันที่ฝนตกเยอะที่สุด
นะครับส่วนใหญ่ก็เจอฝนตกหนักวันศุกร์นี่แหละนะครับ
ดังนั้นวันนี้ช่วงเย็นจะออกไปทำอะไรก็ดูฟ้าดูฝนกันซะหน่อย

โดยเฉพาะเรื่องคลื่นลมในภาคใต้เนอะ

แต่ลำคนเดียวก็จะเหงาไปหรือเปล่า
ส่งตัวแทน พี่พี่ครับ เป้ ใช่ เอาผมเหรอ โอเค

โอ้ โอ้โห